คำให้การของพ่อแม่เนี่ยให้การว่าพาลูกน้อยนะ
เด็กหญิงฟ้าใสวัยหนึ่งขวบสองเดือนเนี่ย
มานอนตรงสรรเขื่อนคลองรัฐโพพ่อนะมาผูกเปรย์นอน
ส่วนผู้เป็นแม่นอนที่สรรเขื่อนแล้วก็ให้ลูกน้อยนอนข้างกาย
ปรากฏว่าทั้งคู่ตื่นขึ้นมาไม่พบลูกน้อยแล้วนะ

เพราะเชื่อว่าลูกน้อยอาจจะตกน้ำตกท่าไป
แล้วก็เป็นจริงเจ้าหน้าที่มางมจนเจอศพนะฮะ

ใช่ค่ะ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
ตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
โดยผู้เป็นแม่ก็คือนางชารินีธรรมดำนะอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับ
ส่วนน้องฟ้าใสคือเด็กที่เสียชีวิตอายุแค่หนึ่งขวบสองเดือนนะครับ
แม่อยู่ในอาการตกใจ
ใกล้กันก็คือนายสมบัติสมรัฐนะฮะอายุห้าสิบห้าปีผู้เป็นพ่อของน้องฟ้าใสนะครับ
ก็ให้ข้อมูลกับตำรวจนะตอนที่ยังไม่เจอศพลูกนะ
พ่อและแม่ให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้
บอกว่าก็พาลูกสาวลูกน้อยมานอนตรงสรรเขื่อน
พ่อผูกเปรย์นอนคุณส่วนแม่ก็นอนตรงสรรเขื่อน
แล้วก็ลูกน้อยนอนฝั่งด้านในนะเหมือนเอาตัวแม่กันไว้แล้วนะฮะ
แล้วก็หลับไปทั้งคู่เลยตื่นมาอีกทีนะเด็กน้อยหายไปนะครับ
ผู้เป็นแม่เชื่อว่าเด็กน้อยกำลังซุกกำลังสนไงคุณนะ
ก็คลานต่อแตะต่อแตะอาจจะตกน้ำตกท่า

เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำของมูลที่ร่วมกระตันยู
มาช่วยกันค้นหาใช้เวลาเพียงประมาณยี่สิบนาทีนะครับ
ก็พบร่างของน้องฟ้าใสช่วยกันนำขึ้นมานะครับ
ท่ามกลางผู้เป็นแม่ที่ร้องไห้อยู่ตลอดเวลาแล้วฮะ
ตำรวจสพพระประแดงจึงให้เจ้าหน้าที่อาสาสมัคร

นำร่างน้องฟ้าใสส่งสถาบันนิติเวศโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะครับ
ผู้เป็นแม่เล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าเมื่อคืนนี้ประมาณสองทุ่ม
ก็พากันมานั่งเล่นตรงจุดเกิดเหตุนี้นะครับ
แล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าต่างคนต่างก็จะนอนพักผ่อนกันนะครับ
พ่อผูกเปรย์นะฮะแม่กับน้องฟ้าใสก็อยู่ด้วยกันที่สรรเขื่อนนะครับ
จนกระทั่งผลอยหลับกันไปนะฮะ
น้องฟ้าใสเนี่ยนะฮะหายไปนะครับ
เวลาสักประมาณตีสองคือแม่ให้ลูกกินนมแล้วแล้วก็หลับกันไป
สะดุ้งอีกทีประมาณตีสองกว่านิดนะฮะ
ไม่เจอน้องฟ้าใสแล้วออกตามหากันให้ทั่วเลยนะครับ
แจ้งความแล้วก็เชื่อว่าน้องฟ้าใสอาจจะตกน้ำหรือเปล่า
แต่ตอนนั้นก็ได้แต่ภาวนานะว่าคงไม่ใช่

คือตามภาษาชาวบ้านที่อยู่ริมคลองนี้

แล้วก็ไม่คิดว่าลูกน้อยจะตกน้ำนะฮะ

หนูไม่รู้น้องถ้าน้องรู้กับน้องจะเรียก

ไม่หลับใช่ไหมตอนที่น้องหลับอะ น้องหลับอะหนูก็นอนอยู่กับเขาเขากินนมแล้วเขาก็หลับหนูก็เลยเคลิ้มหลับไปเพราะหนูกินยาเข้าไปด้วยไง
อันนี้ผู้เป็นแม่ให้สัมภาษณ์ก่อนจะเจอศพของลูกนะคุณนะ

คุณแม่ก็ภาวนาอยู่อยากให้เจอลูกที่มีชีวิตนะครับ
แต่สุดท้ายลูกเสียชีวิตไป
แต่เรื่องนี้คุณมันมีความแปลก

ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อพ่อและแม่นะครับ

เพื่อนบ้านนะฮะเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
บอกว่าพ่อและแม่ของน้องฟ้าสายชอบทะเลาะกันบ่อย
เวลาทะเลาะกันนะผู้เป็นแม่นี่แหละฮะ
จะชอบพาลูกออกจากบ้านไปนู่นมานี่ประชดสามี
ออกจากบ้านไปบางทีก็ไม่กลับบ้านแล้วนะฮะ
ตัวของเพื่อนบ้านเองเคยเลี้ยงน้องฟ้าใสมาตั้งแต่เกิด
อายุ หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนที่ฝ่ายแม่จะมารับกลับเอาไปคืน

สำหรับการเสียชีวิตของฟ้าใสเนี่ย

คิดว่าน้องอายุแค่นี้กำลังหัดเดิน
จะข้ามตัวแม่ไปตกได้ยังไงหรือยังไงก็ตามเนี่ยนะฮะ
คือยังมีสิ่งที่น่าสงสัย
คือเขาบอกว่ามีพิรุษอยู่ยังไม่ปักใจเชื่อแบบที่แม่ให้ข้อมูล
ใช่นะครับแล้วเพื่อนบ้านบอกว่าโอ้โห
น้องฟ้าใสน่ารักมากชาติหน้าฉันใดนะ
ขอให้เกิดมาเป็นหลานแท้ของเธอเถอะ

ถามนิดนึงพ่อกับแม่เขาทะเลาะกันบ่อยไหม?

หึงไปทั่วเรื่องแบบไร้สาระ
ทะเลาะแล้วก็ชอบแบบเอาน้องไปนู่นไปนี่อะไรอย่างนี้

หนีอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แบบบาง
ทะเลาะกันเมื่อวานเขาก็ขี่รถตามหาผัวเขาเลย
มันก็ตกไปแล้วพี่มันก็อาจจะแบบเนอะพูดไม่ได้นะอืม
แต่เราก็ยังติดใจเรื่องเรื่องการตายของน้องฟ้าใสอยู่
ก็ก็ประมาณนั้นแหละ

เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพพระประแดง

เพราะอย่างที่บอกไปเบื้องต้นยังไม่ปักใจ
เชื่อในคำให้การของพ่อและแม่
และจะสืบสวนหาข้อเท็จจริงต่อไป

ให้การตอนที่ยังไม่เจอศพลูกนะฮะ
ทีนี้ตำรวจต้องสอบสวนกันต่อนะครับ